เรื่องนี้โหดมากโหดมากนะครับเป็น เรื่อง ของสาวสิบหกเนี่ยถูกฆ่าฝังดินจริงนะต้อง โหดนะ
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณนก
นะฮะหรือว่าทางนางจันทิราศรีศักดิ์เนี่ยเป็นชาวเพชรบุรี
ก็ได้มีการไปขอความช่วยเหลือจากหลายที่
แต่ว่าหลายคนก็อาจจะมองว่ามันจริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบนะฮะ
เขาก็เลยไปร้องทางคุณปวีนาว่าลูกสาวเขาเนี่ยหายไปห้าปีกว่าแล้ว

ไปทีวีทุกช่องน้ำนักข่าวแทบจะทุกสำนัก

จนสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็ปรากฏเรื่องขึ้นมาแล้วนะฮะ

ห้าห้า นะครับตั้งแต่ปีห้าห้านะฮะ
จนปีนี้หกสิบเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาสิบเก้าตุลานะฮะ

บอกว่าเนี่ยลูกของคุณเนี่ยตายแล้วนะลูกก็ชื่อน้ำ
โดนทางนายจ้างฆ่าตาย
ในจ้างของเขาคนนี้เนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นอดีตนางงาม
ชื่อว่าโมนานะฮะเขาบอกเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงมาก
ที่ปิดหน้าเนี่ยนะ นะครับ
วิธีการฆ่าของโมนาเนี่ยเขาฆ่ายังไงรู้ไหม
เขาเอากระป๋องสเปรย์เนี่ยนะฮะไอ้สเปรย์ไอ้สเปรย์ฉีดน้ำหอมเนี่ย

ทุบที่หน้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ตายนะ

เตะเขาเนี่ยกระดูกชายโครงหักนะครับ

เอาไปไว้ที่ริมระเบียงห้อง

ล็อกเอาไว้ นะฮะล็อกเอาไว้ให้ใส่แค่แพมเพิร์สไว้ผืนเดียว
ไม่ต้องอึไม่ต้องฉี่กันอะถ้าฉี่ก็ฉี่ในนั้นอะ
จนเด็กคนนี้เนี่ยค่อยตายไปทีละวัน
แล้วก็จนกระทั่งตายวันที่ตายเนี่ยนะฮะ

เจ็บจนตายเพราะไม่พาไปรักษา
จนกระทั่งตอนหลังถึงมารู้ว่าผู้หญิงเด็กคนนี้ตาย

ให้มาเอาศพเอาไปฝังอำพลางอยู่ที่เพชรบุรี

เออคือล็อกกุญแจข้อมือไว้เนี่ย

เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าตอนแรกจะเอาไปเผา

เพราะว่าไปโกหกท่านว่าเป็นแรงงานต่างด้าว
พระไม่เผาให้เพราะไม่มีใบมรณบัตรก็เลยไม่เผา
เขาก็เลยต้องเอามาฝังไว้ที่ต้นตาน
ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ในเพชรบุรีซึ่งแม่เขาก็อยู่ที่เพชรบุรี

เป็นที่ดินของคนนายจ้างคนนี้

เออนะคืออย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคร่าวแล้วกัน

เพราะบ้านเขาอยู่ที่เพชรบุรีจังหวัดบุรีนะ
แล้วบอกว่ามีที่ดินมีคอนโดอยู่ที่สุขุมวิทย์
จะเอาเด็กเนี่ยไปเป็นเด็กรับใช้

เสร็จปรากฏว่าทางน้ำเนี่ยก็เลยสมัครไป

แล้วก็ทางโมนาเนี่ยไปรับปากกับตัวแม่ไว้นะครับ

ทุกอาทิตย์มาให้เจอทุกอาทิตย์

แม่ก็เลยเอ๊ะทำไมถึงไม่พากลับมาก็โทรไปหา
เขาก็บอกว่าอ๋อพอดีทำงานอยู่นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้คุยกัน
จนกระทั่งมาเดือนมีนานะครับเดือนมีนาเมื่อปีห้าห้านะได้คุยกับลูกครั้งสุดท้าย

ปีที่สมัครงานเขาสมัครงานกุมภาพอมามีนาเดือนกุมภา เดือนเดียว
ได้คุยกับลูกว่าเป็นยังไงบ้างลูกลูกบอกว่าอ๋อหนูอยู่ได้ค่ะหนูคิดถึงแม่นะ

โมนาเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกแม่ของเด็กคนนี้
บอกว่าเด็กคนนี้หนีออกจากบ้านไปแล้ว

ไปไปมามาหากันตลอดเลยนะฮะ

จนสุดท้ายเพิ่งมาทราบข่าวเนี่ยว่าถูกโมนาเนี่ยฆ่าตายแล้ว ตอนนี้ตำรวจก็เลยไปจับตัวโม
แล้วก็ฝากขังไว้เมื่อเช้านี้ มันหลุดออกมาได้ยังไงว่ารู้ว่าว่าถูกฆ่าตายแล้วฝังไว้ตั้งห้าปี
คือมีพลเมืองดีคนหนึ่งซึ่งรู้เห็น ทั้งหมด อยู่ใน บ้าน
เชื่อว่าอย่างนั้นแต่เขายังปิดอยู่
เพื่อกันไม่เป็นพยาน แต่จริงก็อาจจะมีข่าวที่หลุดรอดมาบ้างว่าเป็นใครนะฮะ

เอาเป็นว่ามีคนพลเมืองดีเนี่ยมาบอกนะครับ

แต่ล่าสุดทางโมนานะครับบอกว่าขอยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ฆ่าน้องน้ำ
คนที่ฆ่าคือว่านางสาวเมาส์ซึ่งเป็นธอมนะฮะเป็นคู่หูของตนนะฮะ
ส่วนเรื่องตียอมรับว่าตีจริงเพราะว่าซุกซนชอบปีนกำแพงเล่นแต่ไม่ได้ทำร้าย อ้าว
อ่านะฮะแล้วก็ทารุณกรรมล่ามโซ่หรือว่าจับขัง
เหมือนที่ข่าวออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอืมแต่พยานที่เห็นรู้เห็นเนี่ย
บอกเลยว่าเป็นอย่างนี้ อ่า อืม จากสภาพศพนี่ก็คือแตกกระดูกกระเดิก

แม่เขาเนี่ยก็เดินผ่านไปแอบดูลูกว่ามีมาไหม

ตั้งแต่ต้นเล็กจนกระทั่งมันโตสูงเสียดขึ้นมาห้าปี

โดยที่ไม่รู้ว่าลูกเขาอยู่ใต้ดินนั้น

ตัวแม่เนี่ยไปรอลูกที่หน้าบ้านหลังนี้
เพราะว่าเป็นแม่ของโมนาอะไรเนี่ยใช่ไหม

เจ้าของที่นะคือโมนา ใช่ ที่ของโมนาใช่ไหม

แม่ของน้ำเนี่ยเขาคิดว่าลูกสาวเขาอะ

คงจะแบบเอามาขังไว้หรือเปล่า
ก็เลยไปนั่งดูว่าเอ๊ะเนี่ยลูกฉันอยู่ไหม

ผ่านผ่านดินนี่เลย

ตานนี้ซึ่งแม่เนี่ยก็นั่งอยู่หน้าต้นตานเนี่ยแต่ไม่รู้ลูกตัวเองเนี่ย

ดูดิเพราะว่าถูกฆ่าไปแล้ว สาเหตุอะไรถึงไม่ไป

เขาโยนกันมั่วแล้วไง พลั้งมือ

ทอมฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีพยานยืนยันแล้วไงว่า

ทำจนกระดูกแตกนี้ยังไม่ต้องพูดว่าถูกค้างถูกมัดอะไรจริงเปล่านะ
แต่กระดูกทั้งล่างแตกอย่างนี้แล้วไม่เอาไปรักษานี้
ไม่รักษา ไม่ให้ไปหาหมอนะฮะ ไม่ปกติ
แถมยังเอากุญแจมือล็อกไว้นะเขาว่าอย่างนั้นนะ

ผมก็ฟังจากข่าวเข้ามา จ้า ผ้าขาวผ้าขาว ไม่ผมฟังจากแม่เขามาแม่เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เลย
แม่เขาเขาเล่าอย่างนี้ อ่าแล้วคนที่ คนที่ไปเล่าเนี่ยผมเขียนให้เลยแล้วกันว่าเป็นใครอะผมบอกเลยพยานคนนั้นคือคนนี้ ที่เล่าผมรู้ ผมรู้ผมรู้ ทนไม่ไหว นี่ เออ นั่นแหละ อืม นั่นแหละโอเคเขาก็เห็นอยู่นะอะมาอัปเดตเรื่องตูนกันนะคะ ครับ
อย่างที่เราได้ทราบกันตั้งแต่เมื่อวันที่หกนะฮะ
ซึ่งเริ่มวิ่งกันในวันนั้นนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขรา
พบอาการบาดเจ็บหลังขึ้นมาหลังจากที่ทำกายภาพแล้วอาการก็ดีขึ้น
ตอนนี้เนี่ยนะคะบริจาคเนี่ยที่ตลอดตั้งแต่วิ่งตั้งแต่วันแรกเนี่ยยอด แปดสิบเอ็ด ล้านบาทกันเลยทีเดียว
ได้ออกวิ่งในโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
เป็นวันที่หก โดยเริ่มต้นจากลานกีฬานะคะกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสองค่ายทหาร
แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ปั๊มปตทนะคะ นาหม่อนอานนท์อำเภอ นาหม่อนนะฮะจังหวัดสงขลา
รวมระยะทางคือหกสิบเอ็ดกิโล นะใช่ ต่อวัน
ก็ได้พบว่าตลอดทั้งสองข้างทางก็มีคณะของนักร้องหนุ่มวิ่งผ่าน
ได้มีประชาชนเนี่ยได้เดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นนะคะจนล่าสุดเนี่ย พบว่า ยอดบริจาคพุ่งถึง แปดสิบเจ็ด ล้านบาทแล้วค่ะ อืม
ก็เรียกได้ว่านะฮะการวิ่งครั้งนี้เนี่ยนะฮะได้วิ่งจบเซตที่หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรเนี่ย
แล้วก็ได้เข้าจุดพักที่ร้านอาหารตรงอำเภอเทพา ก่อนที่จะออกจากจุดพักวิ่งเนี่ยตอนเจ็ดโมงเช้า
ไปยังโรงเรียนบ้านปากบาง เพื่อที่จะมอบอุปกรณ์กีฬาชุดนักเรียน แล้วก็ทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนนักกีฬาโรงเรียนโรงเรียนนัก
แล้วก็มอบให้กับทุกโรงเรียนตามเส้นทางที่ตัวเองเขาผ่านไป

นี่ขนาดวิ่งนะยังต้องมานั่งร้องเพลงด้วยเลยคิดดูเอาก็แล้วกัน
แพทย์ประจำตัวเผยอาการบาดเจ็บที่หลังของตูน
ว่าขณะนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วค่ะ
ขณะที่เจ้าตัวยังยิ้มแย้ม

ยิ้มแย้มกับแฟนคลับอยู่ตลอดระยะทางเนี่ยนะ
ก็ที่มาคอยต้อนรับเนี่ยไม่หวั่นแม้กระทั่งอากาศอาการเปลี่ยนแปลง
อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะเพราะบางทีก็ฝนตกอยู่ด้วยใช่ไหม

ที่ไปตรงไปถึงแม่สายเนี่ยแนะนำวิธีการถ่ายรูปสักนิดนึงนะ
อย่างเวลาพอคุณตูนเขาวิ่งผ่านไปอะไรอย่างนี้นะ
มันก็มีกำหนดการคาดเคลื่อนมากเลยเมื่อเวลาจะต้องหยุดการถ่ายรูป
ขณะที่ในพื้นที่ก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะ
ประกอบกับแวะถ่ายรูปแล้วก็บริจาคระหว่างทาง

อันที่หนึ่งเนี่ยถ้าจะถ่ายภาพด้วยโหมดนะคะ
หรือว่าจุดหยุดพัก แล้วก็เข้าคิวตามพื้นที่ที่ทีมงานได้จัดเตรียมเอาไว้
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมันไม่ใช่ระยะตลอดทั้งทางนะ
คือวิ่งวิ่งกันอยู่แม่เราพูดแต่วันแรกนะคุณหนุ่ม
ที่บอกว่าถ้าวิ่งแล้วหยุดอย่างนี้อันตราย

ใช่ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อเวลามันทำงานก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วก็ต้องเริ่มใหม่เหมือนเบิร์นมัน
คือทางแพทย์เขาลงความเห็นมาแล้วนะฮะว่า

แล้วก็ปวดข้อเท้าเนี่ยเป็นว่าวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วหยุดถามว่าหยุดเพราะอะไร
เพราะว่าบางทีไปขอเซลฟี่แล้วก็นั่งเซลฟี่
เข้าใจว่าทุกคนชื่นชมเข้าใจแต่ก็เป็นอันตรายกับคุณตูนมากจริง
ตอนนี้ยอด อัปเดตเท่าไหร่เก้าสิบล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันเอ้ยไม่ใช่ เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวก่อนเท่าไหร่เนี่ย

แล้วเขาทำแล้วเขาพูดแล้วเขาทำแล้วเขาทำจริง
ทำจริง แหม ชื่นชม

นิสัยดีนะนี่วันเกิดลูกตัวเองเนี่ยนะ
โอ้ย ฉันขอประกาศให้ประเทศ

ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นอย่างนี้จริง
แม่เขานะเขียนแคปชั่นลงในไอจี
พูดถึงลูกเขานู่นนี่ต่างนานาน่ารัก
พ่อบอก ไปดูไอจีพ่อ ไปดูไอจีไปดูไอจี

ดีนะเราเล่นข่าวนี้เลยดีกว่า
นี่เขาไม่พูดบ่นด่าแกบ้างหรือไง

มากมาเรื่องของหมากกันบ้างนะคะ
ที่จะบวชแล้วก็หมากบอกว่า
เราไปเจอเขาทำกิจกรรมที่จังหวัดกระบีนะฮะ

ไปสอบถามเลยว่าเป็นยังไงมีความตั้งใจมากมายอะไรขนาดไหน
นะถึงได้แบบว่าจะบวชแล้วก็ได้เลิกแล้วหรืออะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าใช่ครับ ได้เลิกบวช แล้วครับก็วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ค่ะที่ วัดพญาสุเรนนะอยู่ในกรุงเทพนี่เองแล้วก็บวชในกรุงเทพเสร็จปั๊บเนี่ยก็อีกวันหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะไปอยู่ที่เชียงรายนะฮะชื่อวัด พรเจ้าหลายนะก็อยู่ในตัวเมืองเชียงรายเจะแต่งไม่นานอืม ลยนะคะแล้วก็ เขาเนี่ยบอกว่าตั้งใจที่จะบวชสักประมาณสองอาทิตย์ แต่ว่าจะสึกเมื่อไหร่เนี่ยก็ยังไม่มีกำหนดนะฮะ เราก็เลยถามไปบ้านแล้ว อืม
เรื่องที่ไปหาอเล็กซ์เลเดลนี่ที่

ก็ไปช่วยในเรื่องเกี่ยวกับปลาพยูนนี่แหละ
ก็ดีก็ดีมากครับ

แล้วก็ได้ให้แฟนคลับมาร่วมด้วย

มองเห็นคุณค่าของทรัพยากรที่

ก็อยากจะให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้แต่อะไรเขาทำอย่างนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์
เราเคยเสนอข่าวว่าพยูนเราเหลือไม่ถึงสองร้อยตัวแล้ว ใช่ใช่ ใช่

โอเคเรื่องต่อไปมากกี้กับป๊อก
ใช่เขาเป็น งานช้าง แน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะก็จะแต่งแล้วจะแต่ง แล้ว
มากกี้ราศีกับป๊อกนะคะจิราธิวัฒน์เนี่ยนะคะ
แต่งวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาแล้วสร้างความฮือฮาสุดๆ เพราะว่า
จะชวนแฟนคลับไปงานด้วยคุณคิดดูแฟนคลับกี่
โอ้โหเป็นงานช้างส่งท้ายปีแน่
พอได้เจอทั้งคู่นะคะเขาก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ค่ะ
กี้เพิ่งได้การ์ดแต่งมาพิมพ์ไปทั้งหมด สามพัน ใบ

วิธีแบ่งการ์ดเป็นแขกของคุณพ่อคุณแม่พี่ป๊อก
คุณพ่อคุณแม่ของมากกี้แล้วก็แขกของพวกเรา
คือมากกี้กับพ็อกอีกทีนึงเป็นทั้งหมดสี่กองแล้วนะฮะ
เรียกว่างานช้างส่งท้ายปีใหม่อย่างว่านั้นก็คงได้ประมาณนั้นจริงมั้งคะ
จริงแล้วแขกของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ก็เยอะเพื่อนมาไม่ได้มากมายเลยหรอก
คิดว่าน่าจะแจกการ์ดทันเพราะว่าส่งไปรษณีย์ด้วยอย่างนี้นะคะ
ส่วนการถ่ายพรีเวดดิ้งมีไปแล้วหนึ่งซีนเหลืออีกซีนเป็นยังไง
เดี๋ยวให้รอดูวันจริงค่ะถ่ายในประเทศนี่แหละตัดสินใจไม่นาน
เพราะว่าเซตหนึ่งตามใจพี่ป๊อกเซตหนึ่งตามใจมากกี้
เออสนุกดีนะคู่นี้ใกล้วันงานแบบนี้ถามว่าตื่นเต้นไหม
มากกี้บอกว่าออกงานแบบนี้จนแทบไม่ตื่นเต้นแล้ว
คือมัน ทั้งงานใส่ชุดแต่งงานงานสวมแหวนงานซ้อมจนไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรแล้วก็มัน มันเริ่มแบบว่า
มันเลยตื่นเต้นไปหมดแล้วล่ะแล้วมันก็พูดยากเพราะว่าไม่มีประสบการณ์มาก่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นจะตื่นเต้นแค่ไหนใช่หนูไม่มีประสบการณ์ก่อนแล้วหนูจะไม่มีอีก
คือมีวันนี้วันเดียว แล้วก็จะพยายาม
จะพยายามแล้วกันค่ะหลังจากนี้ก็จะจะลดจะลดงานลงไหมล่ะ
มากกี้บอกว่าแหมน่าจะรับได้ตามปกตินะคะ

หนูยังไปแจกการ์ดก่อนหรือหลังงานได้อยู่ค่ะ
คือระหว่างนี้เขาไม่ได้หยุดรับงานเขาออกอีเวนต์
เรื่องต่อไปเรื่องต่อไปน้องปีใหม่กับท่านั่งขัดใจแม่

เออนะฮะนี่ก็บอกว่ายังคงแฮปปี้รับลมหนาวอยู่ปารีสนะครับ
สำหรับคุณแม่คนสวยแอฟทักษะออนนะฮะ

แล้วก็ครอบครัวไปพักผ่อนที่นั่น
ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาคมนะครับ
งานนี้นะฮะแม้จะอยู่ต่างแดนแต่ก็ไม่เคยห่างหาย
เพราะว่าล่อนภาพแล้วก็คลิปความน่ารักของนี่นะครับทางน้องปีใหม่
ตัวเองเนี่ยมาให้ดูด้วยนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะ ได้ไม่ได้ฟินแค่สองแม่ลูกนะฮะทางควงทางคุณยายของน้องปีใหม่นะฮะหรือคุณแม่วัชสานะฮะของคุณแอฟ น่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
บอกเลยว่าช็อตนี้งานดีทั้งตระกูลนะครับ
แต่มีภาพที่หลายคนเห็นแล้วอดขำไม่ได้คือ
รูปที่คุณปีเนี่ยหลุดทำท่าทางไม่สุภาพในสายตาคุณแม่ไปนิดนึงนะฮะ
ตามภาษาของเด็กด้วยการยกเท้าขึ้นมา ของตัวเองขึ้นมาแทบจะจดใบหน้าเลย
สังเกตสีหน้าคุณแม่แอฟที่พยายามปรามลูกแล้วแต่ว่าก็กลายเป็นภาพที่น่ารักไป

ดูรูปนะฮะลูกของชมพู่ตอนนี้ก็สองเดือนแล้ว
โอ้โหนี่ก็ไวมากอุ้ยตายแล้ว
โตอย่างนี้แล้วสมัยนี้เนี่ยมันจะอะไรยังไงกัน
จัดโก้งเก้าอี้ให้นอนนะเป็นอย่างดีเลย

นี่ลูกแฝดของโอปอลก็น่ารัก

ฉลาดฉันไม่มีเลยนะตั้งแต่มันไม่พูดนะ

ขอบคุณจริงนะครับที่รักมายูนะครับ

ปิดท้ายนิดนึงได้ไหมมีเวลาอยู่ไหมเขาส่งอันนี้มาผมชอบมากเลยอยากอ่านให้ฟัง
มีภรรยาคนหนึ่งเนี่ยเขาไปนั่งดูรายการครัวคุณต๋อย
กำลังสอนวิธีทำอาหารอยู่สามีก็เลยบ่นนะบอกว่า
ไม่รู้จะดูไปทำไมดูแล้วไม่เคยเห็นทำได้ให้กินสักอย่างเหมือนที่ครัวคุณต๋อยทำเลย
ภรรยาก็เลยมองค้อนสามีแล้วก็บอกว่า

คุณก็ดูไปไม่เห็นทำได้เหมือนอย่างหนังเอ็กซ์สักที